ฮอตฮอตมากฮอตไม่เลิกจริงสำหรับหลวงผลิตค่ะ
พี่เป๊กผลิตโชคนั่นเองนะคะก็กลับมาพร้อมกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่สองของเขาที่มีชื่อว่า
ขอมาประชันเสียงร้องพร้อมเพลงฮิตอย่างพูดไม่คิดมาร้องให้ฟังกันแบบสดๆไปเลยจ้า
โอ้โห นี่เดี๋ยวนะนี่แค่เกสแรกนะ ไปดูแขกรับเชิญกับการเปิดตัวนางเอกสุดฮอตนี่ค่ะ

แม่หญิงการะเกดนั่นเองนะจ๊ะมาเจอกับหลวงผลิตซะแล้ว
เดิมขึ้นคอนเสิร์ตให้หนุ่มเป๊กเป็นครั้งแรกก็จัดเต็มเลยทั้งร้องทั้งเต้น
แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดก็คงจะเป็นการโชว์เสียงร้องเพลงซ่อนกลิ่น
แต่ยังมีอีกหนึ่งช็อตที่บรรดานุสเนี่ย
กรี๊ดดังกว่าร้องเพลงอีกก็คงเป็นช็อตที่ว่าหนุ่มเป๊กเนี่ยเขาจุ๊บไปที่สาวเบลล่านั่นเองอะ นี่โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวนะ เออถ้าไม่ใช่เบลล่าไม่ ยอมนะ
นี่แค่นี้นะเดี๋ยวทำไมหลายที่จัง

อนซีรุ่นพี่นะคะโรสซิลินทิพย์นะคะปนัดดาแล้วก็เบลสุพลก็มาสร้างสีสันได้เป็นอย่างดี

ใช่มีเสียงทรงพลัง ให้ดูบรรย
กาศกันไปก่อนนะและอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษเอาใจสาวกยุค เก้าสิบ ค่ะ
หนุ่มเป๊กเขาออกสเต็ปค่ะมาออกแดนส์แบบนันสต๊อปเลยนะคะ
ร่วมกับนักร้องรุ่นพี่อมิตาทาทายัง

ลองฟังกันดูสักนิดนะอันนี้เพลงอะไรให้ทาย

มารักกันเถอะรบกวนมารักกันนะคะมีสักนิด
แล้วก็งานนี้คุณแม่ทาทาเนี่ยเขามีแบบว่าผิดคิวล้มบนเวทีนี้นิดหน่อยนะแต่สปิริตไง
แม่ทาทาทั้งทีก็ลุกขึ้นมาแดนส์ต่อสมกับเป็นตัวแม่จริงเลยนะจ๊ะ
นี่ คุณดู ล้มแบบ ล้มแบบทำไมสวยอะไรขนาดนี้นะคะ ล้มแบบมี สวย
ใครที่มีบัตรอยู่ในมือเตรียมตัวให้พร้อมเลยเพราะว่าเหลืออีกสองรอบความสนุกก็คือเย็นวันนี้แล้วก็วันจันทร์นะคะ
รอบสุดท้ายนะคะจัดแน่นจัดเต็มกันไปเลยจ้า
ทิ้งกันไปมีรักไหม อยากจะมีบัตรกับเขาเหมือนกันแต่ว่าแหมบรรดานุสเนี่ยเขาจัดแน่นจเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
โอ้ยคนหนึ่งก็ซื้อเข้าไปหมายหลายใบแล้ว โอ้โหนี่คือแบบไม่ได้ว่างเลยนะสามรอบจัดแน่นจัดเต็มกันไปเลยนะคะ
ก็รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมเรียกน้ำย่อยกันไปนะเห็น